สร้างความเด็บร้อนให้กับคนขับรถ

ซ้อนกันมาสามคน ไม่พอไฟไม่เปิดด้วยแล้ว อืม
ไปสู่สนามเป็นการแนวคิดของตำรวจรวมทั้งเอกชนที่เกี่ยวข้องนะครับ
โดยตำรวจฉะเชิงเซาร่วมมือกับเอกชนคุณผู้ชมครับ
เขามีการปิดถนนหน้าอบตบางแก้ว
เพื่อเปิดเป็นสนามประลองความเร็วให้กับกลุ่มวัยรุ่น

แข่งขันกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย

ติดตามบริการได้กับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
รายงานสดมาจากสนามประลองเลยครับ
วัยรุ่นขาแว้นรวมตัวกันมากกว่า ห้าร้อย ชีวิตนะครับเพื่อเข้าชมการ
แข่งขันจักรยานยนต์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย

ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ถอดแบบมาจากบุรีรำโมเดล

ได้จัดขึ้นเมื่อปีที่ผ่านมา
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกธาราเทพตู่พาณิชย์ครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรฉะเชิงเศร้า

ซึ่งเป็นแนวทางที่ดีกว่าให้วัยรุ่นนั้น
ออกไปแข่งขันกันยังบนถนนสายหลัก
ซึ่งเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
เราก็คาดหวังนะครับว่าหลังจากที่มีการ
จัดการแข่งขันแล้วเนี่ยนะครับ ก็หวัง
ว่าบนถนนนะครับจะ หวังนะครับ

จัดการแข่งขันแล้วเนี่ยนะครับ ก็หวังว่าบน
นนนะครับจะไม่มีผู้ เด็กแว้นออก
มาแว้นอีกนะครับ หรือในส่วนหนึ่งของเรื่องความปลอดภัยนะครับ เอ่อความปลอดภัยเนี่ยถ้ามาแข่งใน
สนามเนี่ยความปลอดภัยมีแน่นะครับไม่เพราะว่าไม่ต้องไปเสี่ยงกับอันตรายนะครับรถลารถลาจากที่ต่างๆนะครับ จะได้เอ่อไม่มาเฉี่ยว
ซึ่งกิจกรรมจากถนนสู่สนามนะครับ
จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในวันนี้

เพื่อเป็นอุปกรณ์ในการป้องกันอุบัติเหตุเบื้องต้นด้วยครับ
ซึ่งกิจกรรมวันนี้นะครับก็จะจัดยาวไปจนถึงเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกานะครับ
หลังจากที่จบกิจกรรมแล้วตำรวจนั้นจะขอเรียกประชุมเด็กวัยรุ่นขาแว้นทุกคน
เพื่อทำข้อตกลงร่วมกันว่าจะไม่ออกไปสร้างความวุ่นวายบนท้องถนนอีก
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับ